ครับ ก็วันนี้ก็มาเปิด

จริงแล้วคุณแม่ชอบร้านแพ็คเวลแล้วผมก็เคยทานด้วย
บ้านคุณพ่อเป็นครั้งแรกครับแล้วก็เลย

กันฟาสต์ฟู้ดที่ยังไม่มีใน

วันนี้วันนี้วันนี้สนิทกันแล้วใช่ไหมคะ ฮะ

ไหนเล่าเล่าหน่อยอะคอมเมนต์นี้
เป็นความผิดผมเองแหละครับเพราะว่า คือผมผิดนั้นน้องเขาหลายครั้ง
เพราะเราก็สนิทกันอยู่แล้วแล้วก็นัดทานข้าวกัน
แล้วก็ปกติเราก็จะแซวเล่นกันในกลุ่มอยู่แล้วอย่างนี้
อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เราแซวเล่นกันครับ
กลายเป็นดราม่าชุดใหญ่เลยเนาะ ครับก็ต้องขอโทษน้องสาวนะจ๊ะ
วันหลังจะมีเวลาให้มากกว่านี้นะครับ
ไม่ค่ะคือก็แก้งอนกันเล่นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เหมือนแบบพี่ชายผิดนัดไม่ค่อยมีเวลา
ตอนที่พิมพ์ไปคิดว่ามันจะเป็นประเด็นขนาดนี้ไหม
พี่กึ้งก็ยังไม่เห็นด้วยตอนมีไป
เพราะรู้สึกผิดครับว่าเราผิดจริงครับ
ตกใจเหมือนครับแต่รู้สึกว่าเป็นห่วงน้องมากกว่าว่า
จริงแล้วเราเล่นกันเฉยแล้วน้องเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้ว
แล้วก็ไม่ได้มีวิธีการเขียนอะไรที่เราจะมาว่า

ถ้าเกิดว่ามีอะไรจะว่าบริษัทเราหรือการทำงานของเราผมยินดีรับฟังทั้งหมด
แล้วก็น้อมรับนะครับแล้วก็ขอโทษด้วยแล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะทำงานให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ

ในเรื่องนี้คือพี่พี่กึ้งแบบได้เห็นหรือยัง

ผมผมทำคอนเสิร์ตเกาหลีมาสิบปี
แล้วครับก็ทุกคนน่าจะรู้จักโฟนวันดี
คุณแม่น้องให้โอกาสดาราคนในผมไปเจอคุณแม่น้องให้โอกาสดาราคนในผมไปเจอ
ยังไงแต่ว่าอย่างตัวผมเองเนี่ย
คุณแม่น้องให้โอกาสดาราคนในผมไปเจอคุณแม่น้องให้โอกาสดาราคนในผมไปเจอ
ปินได้เลยแต่บังเอิญผมโชคดีที่ได้ได้เจอ
คุณแม่ของน้องลิซ่าแล้วก็เอ่อ
เลยมีโอกาสที่ว่าคุณแม่ได้ได้พาผมได้ไปเจอ
น้องเขาก็ถือว่าต้องขอบคุณคุณแม่แล้วก็เอ่อ
เอ่อคุณครูครับที่ว่าพาให้
ด้วยทางการทำงานแล้ว

ในการถ่ายรูปเนี่ยผมเป็นผู้จัดเนี่ยก็จะ
มีได้รูปเดียวซึ่งเป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้ครับ

คือผมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้
แสและดราม่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิด
ขึ้นอยู่แล้วแต่เพียงว่าเราต้องเข้าใจเพราะว่าต่าง

ใจของทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าความคิดเห็น
อะไรที่เราสามารถมาปรับปรุงได้ในครั้งต่อไป

การทำงานของเราผมยินดีรับฟังทั้งหมดแล้วก็
น้อมรับนะครับแล้วก็ขอโทษด้วยแล้วก็ในอนาคต
เนี่ยจะทำงานให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ อันนี้คือน้อง
เป็นคุณแม่น้องให้โอกาสดาราคนอื่น
ไปเจอไม่ใช่ไม่ใช่บริษัทเราใช่ไหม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
วันนี้ครั้งนี้เราไม่ได้เป็นผู้จัดเพียงผู้เดียว
นะครับแต่ว่า ส่วนการถ่าย
คุณแม่น้องให้โอกาสดาราคนในผมไปเจอคุณแม่น้องให้โอกาสดาราคนในผมไปเจอ
งานมากกว่าแต่ว่าน่าจะเป็นเรื่อง
ของส่วนตัวมากกว่าเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายท่าน
ก็อาจจะมี น้องเป็น
ศิลปินคนไทยก็คงต้องมีเพื่อนคนไทย

ผมผมนั่นคือความเห็นส่วนตัวนะครับ
คือไม่ได้เป็นความคิดเห็นอย่างอื่น

คุณแม่น้องให้โอกาสดาราคนในผมไปเจอคุณแม่น้องให้โอกาสดาราคนในผมไปเจอ